คุณผู้ชมช่วงนี้คำคำนึงฮิตมากเลย

เขาบอกว่าเป็นเพลงที่ฮิตเป็นเพลงที่ฮอต
แล้วก็เป็นประโยคที่แม่วัยรุ่นยุคนี้ก็ชอบพูดถึงกัน
ไปดูกันหน่อยคำว่าเก็บทรงไม่อยู่ที่แท้ทรู
มันมีความหมายจากสิ่งนี้หรือเปล่าครับ
โอ้โหจะเก็บยังไงล่ะเนี่ย
ไม่ต้องเก็บหรอกค่ะแก้เถอะค่ะ
มันเก็บไม่อยู่จริงอะครับ
มันโอ้แตกครับ ซิปแตกครับ

พยายามจะยัดใส่เข้าไปยังไงแต่ก็ไม่ได้สักที

หลายคนก็ส่งกำลังใจให้นะ

ส่วนไอ้คนที่พยายามใส่ก็ตะโกนกลับมาบอกว่า ว่า
ใส่เองไหมเรา อืม
มันแน่นอะหายใจจะไม่ออกอยู่แล้ว
แต่สาเหตุมันมันเป็นยังไงสรุปว่า
เสื้อมันเล็กหรือคนตัวใหญ่ไป

ตอนตัดใหม่ก็อาจจะเพิ่งจะเข้าฝึกใหม่

ก็เหมือนกัน เหมือนกางเกงยีนอะเหมือนกางเกงยีน
เวลาเราใส่ไปสักพักนึงแล้วซักแน่น

ที่เราหรอกจริง ใช่โทษสิ่งของโทษเสื้อผ้า